ทุกผู้ชมครับมาดูอุบัติเหตุที่ชาวบ้านบอกว่าเป็นเรื่องของอาถรรพ์ของยักษ์แดงหรือไม่
ท่านยังจำได้ไหมครับที่ถนนซอยกิ่งแก้วยี่สิบเอ็ดที่บางพลีสมุทรปราการ
เคยมีเหตุรถกระบะคว่ำแล้วตายไปสิบสามศพ
หลังจากนั้นนะครับชาวบ้านไปขอหงขอหวยขอลอตเตอรี่อะไรกันเนี่ย
เลขเด็ดเนี่ยก็ถูกลอตเตอรี่กันหลายงวดนะฮะตอนที่เกิดเหตุยังมีชาวบ้านบอกว่าเป็นเรื่องของยักษ์แดงหรือเปล่า
ยักษ์แดงที่เฝ้าถนนอยู่แถวนี้นี่แหละ ล่าสุดมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอีกนะครับ
คืนวันที่สิบสี่มกราคมนายรัฐศิษย์นอกสะอายุยี่สิบสามประสบอุบัติเหตุ
ขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบท์เสียหลักพุ่งชนเข้าไปในร้านขายข้าวต้ม
ชื่อว่าร้านรุ่งเรืองอยู่ที่ปากซอยกิ่งแก้ว๒๖
ก็ใกล้ใกล้กันนะครับแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ
ตำรวจสพบางแก้วสมุทรปราการ สอบสวนผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
คาดว่าผู้ตายขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบท์มาด้วยความเร็ว
แล้วก็ไม่ทันระวังนะฮะไม่ทันเห็นว่ามีรถพ่วงอยู่ข้างหน้า
มาถึงจุดเกิดเหตุน่าจะพยายามหักหลบรถพ่วงออกทางด้านเลนซ้าย
แต่ไม่พ้นชนท้ายรถบรรทุกจนเสียหลักพุ่งขึ้นไปบนทางเท้า
กระถางต้นไม้ริมถนนด้วยความเร็วความแรงของรถ
ก็เลยพุ่งต่อนะครับพุ่งเข้าไปชนร้านขายข้าวต้ม
ร่างของผู้ตายกระเด็นตกมาที่พื้นริมฟุตบาทแล้วก็เสียชีวิต
นี่ฮะคืนสิบสี่มกราคมนะครับ ผู้เสียชีวิต คือนายรัฐสิทธิ์นอกสะ
อายุเพิ่งยี่สิบสามเท่านั้นคอหัก แขนสองข้างก็หักนะครับ
ขาก็หักสองข้างเลยนะครับตรวจสอบกล้องวงจรปิดในระแวกใกล้เคียง
เดี๋ยวจะต้องดูอย่างละเอียดอีกทีนึงนะครับว่าขณะเกิดเหตุแล้วเป็นยังไง
แต่เอาเป็นว่าถนนเส้นนี้มีคนตายอีกแล้ว เคยตายเยอะสุดทีเดียวก็สิบสามศพ
อกจากนั้นก็มีทั้งเจ็บทั้งตายเกิดขึ้นอีกหลายครั้ง
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
ร้านข้าวต้มรุ่งเรืองเจอเจ้าของร้านนะฮะเขาก็พาไปดูจุดที่รถบิ๊กไบค์กระเด็นเข้ามาชนที่ร้าน
บอกว่าคืนวันนั้นเธอกำลังเก็บเงินลูกค้าอยู่ด้วยโต๊ะสุดท้ายแล้วที่ร้านเห็นจักรยานยนต์บิ๊กไบค์เสียหลักชนไหลทาง
ร่างคนขี่กระเด็นไปกลางถนนสภาพคว่ำหน้าคอหักส่วนจักรยานยนต์บิ๊กไบค์พุ่งเข้ามาในร้านของเธอ จนพังยับเลยฮะร้าน
ตั้งแต่คืนวันเกิดเหตุจนมาถึงวันนี้เธอก็ยังนอนไม่หลับเพราะว่ากลัวแล้วก็ตกใจมาก
ส่วนตัวเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อาจจะมีอาถรรพ์อะไรบางอย่าง เพราะว่าคนก็พูดกันอยู่เรื่องรูปปั้นยักษ์แดง
ถามว่าเชื่อไหมเธอบอกว่าเธอก็เชื่ออยู่เรื่องของอาถรรพ์
นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ ยักษ์แดงตรงนี้นะครับ ชื่อสุริยาภพเป็นยักษ์ในรามเกียรติ์ที่มีกายสีแดง
ซึ่งว่ากันว่าเป็นยักษ์ที่ดุร้ายขี้โมโหชาวบ้านก็เลยบอกว่าพอมียักษ์ตนนี้ เป็นรูปปั้นมาตั้งอยู่เนี่ย
โอ้โหอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยเหลือเกินทั้งเจ็บทั้งตาย เยอะสุดก็คือ ปากซอยกิ่งแก้วยี่สิบเอ็ดก็คือเส้นนี้นี่แหละนะ
รถกระบะของเด็กนักศึกษาที่ฝึกงาน ที่คว่ำแล้วก็ตายสิบสามศพอะ
รถบิ๊กไบท์ที่เขาขับมามันก็ติดอยู่รถเข็นตรงนี้แล้วก็ศพก็ล่วงเท่านั้นลูกวิ่งข้ามไปก็ข้ามไปก็เจอศพคนหน้าร้านพอดี
โอ้โหมาอะไรไวขนาดนี้ฉลับมาเลยอะเส้นกิ่งแก้วพี่มาอยู่สักประมาณปีกว่านะมันมันเกิดบ่อยเลยนะ
เห็นคนพูดกันเยอะ พูดอะไรเรื่องหุ่นอะไรหุ่นยักษ์อะไรแบบนี้พี่ก็คิดว่ามันก็น่า
ในมุมของความเชื่อเรื่องอาถรรพ์ก็ส่วนหนึ่งนะฮะแต่มุมเรื่องของสภาพของถนนการขับขี่อันนี้มันก็เป็นหลักวิทยาศาสตร์
อืมอ่าที่ก็ต้องระมัดระวังตรงนั้นกันด้วยนะครับอ่าแต่ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปดูเนี่ยฮะ
ถ้าสภาพพื้นที่ทำเป็นกราฟิกจะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ จะมียักษ์ตนนี้นะครับ
ยักษ์แดงเนี่ยที่ชาวบ้านเรียกกันเนี่ยตั้งโรงงานอยู่ตรงนี้
ระงานอยู่ตรงนี้เลยนะครับ พอไปดูจุดเกิดเหตุที่มีผู้เสียชีวิตสิบสามศพนะฮะ
อยู่ที่ปากซอยกิ่งแก้วยี่สิบเอ็ดนะครับ ตรงนั้นเนี่ยจะมีตู้โทรศัพท์อยู่นะ
ที่หน้าปากซอยเป็นจุดที่รถกระบะคว่ำนะแล้วตายกันสิบสามศพนะครับ
วันนี้เต็มไปด้วยน้ำแดงพวงมาลัย มีสิ่งของเส้นไหว้เยอะไปหมดเลย
คุณระวีการแก้ววิจิตรที่ลงพื้นที่ไปดูก็สอบถามเจ้าของร้านอุปกรณ์ไฟฟ้าแถวนั้น
ว่าทำไมถึงมีการตั้งเครื่องเส้นไหว้กันล่ะแถวนี้
เขาบอกว่าหลังจากอุบัติเหตุสิบสามศพ คนมาขอเลขเด็ดกันเยอะ
บางคนถูกลอตเตอรี่นะรางวัลใหญ่ก็มาแก้บนกัน
อย่างช่วงที่เกิดเหตุแรกเลยนะสิบสามศพเนี่ย
มีคนบอกว่าถูกติดต่อกันนะหกงวดติดก็มี
เหมือนกับว่ามันก็มีทีวีหลายรายการมาถ่ายทำนะคะว่า
น้องเขายังอยู่น้องเขายังอยู่แล้วก็คือว่า คนก็เออ
แบบซื้อหวยตามบ้านที่เกิดเหตุแล้วก็ซื้อตามทะเบียนรถแล้วเขาก็ถูกกัน
ทุกอย่างที่ไหว้นี่ไม่ได้ไหว้แบบมาอะไรนะมาเหมือนขอหวยกันทุกงวดเลย
คือมีมาต่อเนื่องเลยมาต่อเนื่องเลยแล้วบางคนถูกก็มาวางถูกก็มาวาง
อย่างสังเกตวันใกล้หวยออกก็มีวันหลังวันหวยออกก็มี
บางทีก็มีเหล้าฝรั่งค่ะตลอดเลยใช่
แต่ว่าขึ้นอยู่กับความเชื่อนะ คือถ้าดูจากจำนวนสิ่งของที่มาวางเส้นไหว้อะไรบอกว่าแก้บนใช่ค่ะ
เพราะว่าได้เลขเด็ดแล้วถูกลอตเตอรี่ถูกรางวัลอะไรเนี่ยผมว่าคนที่ไม่ถูกอาจจะเยอะกว่าก็ได้
คือความเชื่อก็ส่วนหนึ่งแต่การเดินทางบนท้องถนนมันก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ